โอ้แม่ยอดตำลึง คิดถึงจริงๆก็ไม่ได้อิงนิยาย

เพลงมันเก่ามากแล้วก็มาปรับปรุงเรื่องเนื้อหานิด

ต้องให้มันเข้ากับข่าวแรกด้วย
เป็นมนรักใบตำลึงครับ
เป็นความรักของคุณลุงสับปะเรอวัยเจ็ดสิบสี่ที่ไปหลงรักกับแม่ม่ายที่เขาเก็บใบตำลึงขาย

คู่รักคู่นี้เขามาเจอมาเจอกันได้อย่างไร
สุดท้ายลงเอยกันแบบไหน
ติดตามได้นะครับในข่าวนี้จากรายงานไปกันที่จังหวัดพังงาครับ

คุณลุงปาหนูแดงวัย เจ็ดสิบสี่ ปี

พบรักกับนางสาวถนอมกำเนิดไทย

แม่ค้าเก็บผักตามริมทางที่ตลาดสด

กระทั่งจูงมือแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกัน

ที่มาร่วมแสดงความยินดีอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ฝ่ายเจ้าสาวเปิดใจว่าเป็นแม่ม่าย

หารายได้เลี้ยงชีพด้วยการปั่นจักรยาน

ไปขายที่ตลาดสดทุกวัน
มาวันหนึ่งได้พบกับฝ่ายชาย
เป็นพ่อไม้อ้าวแบบนี้ก็เคมีตรงกันเลยเข้าอกเข้าใจคนหัวอกเดียวกัน
พูดคุยกันมาเรื่อยแถมฝ่ายชาย
ยังพาอาสาออกไปเก็บใบตำลึง

แหม เจอแบบนี้มีหรือจะไม่ใจอ่อน
ตาว่าแกเลี้ยงกับแม่ให้อดว่าที่ว่าอยู่ลำบากว่ะ รถกับขี้ไม่เป็นว่ามาอยู่กับตาไม่ได้ ทางด้านคุณตาปานเจ้าบ่าววัยดึกบอกว่า
เห็นหน้าฝ่ายหญิงครั้งแรกก็แอบชอบ
แต่ก็กลัวเขาจะรังเกียจในอาชีพสับปะเรอของตัวเอง

ที่คอยช่วยลุ้นให้กำลังใจ
อาสาพาไปเก็บใบตำลึงอีกหลายครั้ง
เก็บไปเก็บมากล้าบอกความในใจสารภาพรัก
ด้วยบุพเพสันนิวาสของใบตำลึง ผมบอกว่ามาอยู่กับผมนะผมมาอย่างเรียนมาผมรัก เพราะว่าคนนี้
ถึงปันถือไก่เราต้องรัก ซึ่งเป็นพื้นที่ได้ชอบคนนี้ครับ มันก็ ผมคิดว่ามันไอ้ บุพเพ
คุณตาปานยังสัญญาด้วยนะคะว่าจะดูแลเจ้าสาวคนนี้ให้เป็นอย่างดี
จะไม่ปล่อยให้ลำบาก ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมอะไรประมาณนั้น
และจะใช้ชีวิตร่วมกันจนกว่าชีวิตจะหาไม่ด้วยล่ะค่ะ

ถึงจะอายุรุ่นราวคราวนี้
แต่คุณตาก็ยังมีมุมน่ารักตะมุตะมิให้ใจอ่อนอยู่นะคะ
โอ้ยเห็นแล้วเขินคุณ
เป็นไงล่ะบุภเพสันนิวาสนี่

ใช่เพราะว่าใบตำลึงแท้เลยคุณ

ไปเก็บใบตำลึงมาแล้วไปทำเป็นแกงจืดใบตำลึง
ให้คนทั้งงานได้ทานกัน

ถูกต้อง ทุกอย่างเป็นตำลึงหมดอะ
เออน่ารักดีคุณผู้ชมเรื่องราวของความรัก
มันไม่ได้แบบจำกัดอยู่ที่เพศวัยอายุ

เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะไปดูอีกหนึ่งข่าว

ใช่ค่ะสารวัตรคนนี้โสดด้วยนะคุณ

ใช่ไข่นี้เขาบอกว่ารูปได้จับได้คลำได้

เพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาคือพันธุ์ตำรวจโทวีรพลมูลบัวพา
สารวัตรหนุ่มโสดแห่งโรงพักโนนสูง

ไม่อายทำมาหากินยังไงก็รวยอยู่แล้ว
โอ้โหนี่ตื่นเช้ามาเช็คไข่ทุกวัน

ใช่ใช้เวลาว่างจากงานราชการ
เปิดร้านขายไข่ภายในตลาดสด

คือสารวัตรเขาบอกว่ารับไข่จากฟาร์มของเกษตรกร

เพราะว่าจะได้ไข่สดใหม่แล้วก็ราคาถูก

นับวันก็มีลูกค้าสนใจไปอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องมากมายเลย

จากขาจรจนกลายมาเป็นขาประจำ
ก็เลยไม่มีใครเรียกว่าสารวัตรวีรพลแล้ว

ดูนะคุณขยันแค่ไหนจะเล่าให้ฟัง
สารวัตรไข่เขาตื่นก่อนไก่โหน
ตื่นมาตีสามครึ่งเพื่อมาเปิดร้าน
และพอถึงแปดโมงครึ่งตัวเองก็ไปทำงานราชการปกติ
ช่วงกลางวันก็จะจ้างลูกจ้างขายไข่แทนด้วยนะคะ
เลิกงานปุ๊บห้าโมงครึ่งกลับมานั่งขายไข่ต่อจนถึงทุ่มครึ่ง
แล้วค่อยปิดร้านโอ้โหขยันมาก ใช่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ โอ้

คุณผู้ชมไม่ต้องส่งไลน์มาบอกนะว่า

ที่ดิฉันบอกว่าโสดเพราะว่า
มีแฟนแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานเท่านั้นเอง
คือมีเจ้าของหัวใจแล้วนั่นแหละค่ะ
เป็นลูกสาวร้านค้าวัสดุก่อสร้างอยู่ในจังหวัดน้องบัวลำพู

รายได้จากการขายไข่เนี่ยนะ
เดือนละ ห้าหมื่นถึงแปดหมื่น บาท

จะเก็บไปแต่งเจ้าสาวคนสวยนั่นเอง
หลังจากใช้หนี้สหกรออมทรัพย์ตำรวจ
กู้ไปสร้างบ้านให้กับพ่อแม่สองล้าน
และรถยนต์อีกหนึ่งคัน

ทำให้ตัวเองมีกำลังใจนะคะ
แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนร่วมอาชีพด้วย
ท่านใดที่อยากจะมีรายได้เสริม
ก็ลองอะลองมาขายไข่ดูค่ะ

แล้วก็ทำงานอย่างสุจริตเท่านั้นเองนะคะ

แล้วจะเก็บงงเก็บเงินเก็บทองไปแต่งเมีย
โอ้โหดูสิคุณขยันขนาดนี้

เดี๋ยวเราอาจจะได้อ่านข่าวสารวัตรเนี่ย
แห่ถือไข่ไปขอคุณแบบแฟนแต่งงาน

เดี๋ยวจบรายการเดี๋ยวจะไปหาปลา
เออหว่านแห

บอกว่าคุณชนะอย่าร้องเพลงอีกนะขอร้อง

ถ้ารอไปภาควอเล่ดีแล้ว

ไม่ต้องดิฉันก็ไม่อยากฟังเหมือนคุณผู้ชมเลย โอเค

ไปดูเรื่องราวของหนังตะลุงหน่อยดีกว่า

น้องแหน่งน้องแหน่ง เออไอ้นุ้ย

นี่ไงทุกซอยแถวนั้นเลยนะครับ

โอ้โหหนังตะลุงที่เห็นเป็นฝีมือการปั้น
ของคุณลุงสวัยจันทริสอายุเจ็ดสิบเก้าปีอาชีพช่างปั้น
เขามีแนวคิดในการนำตัวหนังตะลุง

นำไปปั้นเป็นหุ่นขึ้นมา
วางเอาไว้บริเวณหน้าปากซอย
บ้านท่าคลองตำบลสะท้อนอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา

ตอนกลางวันเนี่ยก็เห็นชัดดี

กลางคืนนี่ผ่านผ่านไปเห็นตัวใครตัวมันครับ
โอ้โห ดำ ทะมึนมาเลย ดูสิ้ เออ เออวิ่งหนีอะ ค่ะ โอ ย

ริงแต่เป็นห่วงตอนกลางคืนนี่แหละ
คือชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ชินไง

เอาล่ะคุณลุงสวัยบอกว่าการนำหุ่นหนังตะลุงไปวางไว้หน้าปากซอย
เพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่จำง่ายขึ้นไง
เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านสร้างความสนใจให้กับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาอย่างมากเลยทีเดียว
หุ่นหนังตะลุงที่ลุงสวัยปั้นนั้นแต่ละตัวถอดแบบมาจากหนังตัวหนังตะลุงเลยนะครับ
ศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่ชาวใต้รู้จักกันดี
ไม่ว่าจะเป็นตัวไอเท่ง หนูนุ้ยไอโถยอดทอง
และตัวประกอบอื่นตามท้องเรื่องของหนังตะลุง
รวมแล้วสิบสี่ตัววางอยู่หน้าปากซอยทั้งสิบสี่ซอยนะครับ
หลายซอยมีซอยเนี่ยซอยคลองยวน แล้วก็ซอยจาหลี ซอยโคกกลม ซอยตาตนดำ แยะมากมาย
เยอะแยะ อันนี้อะคะนี่รูปอะไรนางยักษ์เหรอ?
นี้น่าสนใจมากเดี๋ยวจะให้ดูปากซอย
ซอยเมียชนะ ซอยเมียชนะก็มีเหมือนกัน
รูปรูปปั้นหน้าซอยเมียชนะคือนางยักษ์ขมูขีอย่างนี้หรอ
น่ากลัวจริง ถือสากรอเลยถ้ากลับบ้านดึก
โอ้โหผ่านไปนิ่งปาดเหงื่อเลย
อยู่ท่านี้ แต่ถ้าเป็นบ้านคุณชนะจะเป็นอีโต้ ถ้ากลับผิดเวลา

เอาล่ะเดินทางมาถึงในช่วงท้ายแล้วแหมต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมหน่อยนะ
ใช่วันนี้ส่งไลน์มาทักทายกันเยอะมากเลยนะแต่อาจจะไม่ได้อ่านบ้างไม่เป็นไรนะคะ
อาทิตย์หน้าส่งมาคุยกันใหม่ละกันรับรองอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะอ่านได้ครบเลยละกันเนาะ
ล่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ
หมดเวลาของตลอดข่าวสุดสัปดาห์วันนี้แล้วเจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะ
เวลาเดิมบ่ายสองถึงบ่ายสามช่วงนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ